คู่นี้ก็ปากแข็งตลอดแหละพุทธดีเจพุทธแล้วก็จุ๋ยวรัทยานะ
คู่นี้ต้องบอกว่าเป็นคู่รักที่ค่อนข้างปากแข็งอืม
ถามยังไงก็ไม่ยอมรับสักทีว่าเป็นแฟนกันแต่ว่าเขาจะมีคำจำกัดความกันว่ายังไงบ้างค่ะ
เดี๋ยวไปดูกัน คู่นี้นะครับคุณผู้ชมรู้กันอยู่แล้วแหละ
คบกันมาพักนึงแล้วแหละแต่ว่าก็โดนกระแสแอนตี้จากกลุ่มคนที่ไม่ปลื้มของหนุ่มฮอตพุทธพุทธิชัยและจุ๋ยวรัทยา
แต่ว่าดูเหมือนทั้งคู่นะคะไม่แคร์ไม่สนไม่ชอบแล้วไงอะ
ในโมเมนต์หวานหวานแบบต่อเนื่องเลยทีเดียวล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้เขาควงคู่กันมารับทรัพย์ด้วยกัน
ขายงานเป็นแพ็กเกจคู่แล้วนะตอนนี้งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ดีเจพุทธเนี่ยเขาขึ้นแท่นเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
แล้วก็มาอัปเดตสถานะที่หลายคนยังคาใจให้ฟังกันด้วย
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยปากแข็งไม่พร้อมเรียกแฟนกันเหมือนกัน
แต่ด้านดีเจพุทธค่ะเขาขอโชว์แมนนิดนึง
ให้คำจำกัดความความสัมพันธ์กับนางเอกคู่จิ้นบอกว่า
เราสองคนเป็นความสุขของกันและกัน

งานนี้ค่ะจุ๋ยก็ออกอาการเขินจนเก็บอาการไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวค่ะ

เพราะจริงแล้วคือมันมีโอกาสที่จะได้ทำงานด้วยกันหลายครั้งแล้ว
แต่ว่าด้วยคิวด้วยด้วยปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันไม่ลงตัวสักทีวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ

ตอนนี้เป็นแฟนกันหรือยังคะ

อ่า เขินเขินเขิน

ก็เป็นความสุขซึ่งกันและกันแหละครับครับผม
ก็ happy ไม่ต้องคิดอะไรมากครับครับ
อยู่ด้วยแล้วแล้วมันสบายใจสบายใจครับ
สบายใจค่ะคืออย่างที่คุณแก๊ปบอกเมื่อกี้เลยนะ
พุทธเป็นคนคิดบวกเวลาเราเจอปัญหาอะไร
หรือว่าเราเหนื่อยเราท้ออะไรอย่างนี้ค่ะ
พุทธจะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจเราเสมอ

อยู่ด้วยแล้วสบายใจสบายใจแหมหนุ่มพุธเนอะ
นอกจากนี้ค่ะทั้งคู่ก็เคลียร์อีกหนึ่งประเด็นร้อน
หลังจากมีกระแสข่าวมานะครับบอกว่า
จุ๋ยเนี่ยวันโอ้โหตามติดพุทธเป็นเงาเลย
ไปทั้งกองละครกองถ่ายไปงานอีเวนต์ตามอยู่นั่นแหละ
ไม่ทำงงทำงานเหรอจุ๋ยไปดูซิ

คืออีเวนต์นี่ไม่เคยเลยเนาะ ค่ะส่วนกองละครทำงานด้วยกันน่ะ ครับ
ก็มีพุทธมารับบ้างอะค่ะอะไรอย่างนี้ค่ะ
หรือไม่จุ๋ยก็แวะไปรับเขาบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือจริงๆแล้วมันไม่ได้ไม่ได้หลบไม่ได้ซ่อนหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือถ้าเกิดว่าเขาว่างหรือผมว่างอะไรอย่างนี้
เวลามันได้เราก็เราก็ไปรับไปส่งกันอยู่แล้วครับ
เพราะว่ามันก็มันก็คงจะต้องมีช่วงเวลาที่
เราก็จะต้องดูแลซึ่งกันและกันบ้าง